เรื่องของการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านี้
ก็เรียกว่ามีเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ
เว็บไซต์ของเอกชนหลายแห่ง
ก็มีการเปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยกันด้วย
แต่นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีเว็บไซต์กลาง
เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชน
และจิตอาสากว่าร้อยหน่วยงานค่ะ
ที่รวบรวมข้อมูลงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

คิงรามนายเว็บไซต์ฝ่ายประชาสัมพันธ์
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ดุลยเดช จัดทำขึ้นเพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารให้ข้อมูลประชาชน ทั้งในและต่างประเทศได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน โดยรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับงานพระราชพิธีเอาไว้ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นจุดพักคอย จุดที่ให้ประชาชนรอกรณีที่ไม่สามารถเข้ามาร่วมในพระราชพิธีได้ จุดที่มีพระเมรุมาตรจำลอง และจุดที่สามารถถวายดอกไม้จันทน์ทั่วประเทศ รวมทั้งเส้นทางการเดิน
นทางที่สามารถเข้าร่วมพิธีได้ อยากจะให้พี่น้องประชาชน ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางราชการจากช่องทางทุกช่องทางขณะนี้จะ ซึ่งเป็นข้อมูลของทางราชการ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากเว็บรามานายแล้วก็อยากให้ดูข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วนถ้าเป็นไปได้อยากให้อยู่ในพื้นที่ของท่านเองหรือไปในบริเวณที่ท่านสะดวกที่ใกล้ที่สุด
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทั้งภาครัฐเอกชนจิตอาสากว่า หนึ่งร้อย หน่วยงานรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ทุกคนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหรือจะโทร คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ก็ได้เปิดให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนใครที่ตั้งใจทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็สามารถบอกผ่านช่องทางออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งรูปแบบที่ทุกคนสามารถถวายความ
ไซต์ก็สามารถเข้าผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ อย่างแอปนี้ชื่อว่าแอปไกด์ใกล้ บอกหมายกำหนดการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า อธิบายการจัดสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ
พร้อมแสดงสภาพอากาศและบอกอุณหภูมิแบบเรียลไทม์เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีอีกด้วยค่ะ
ทั้งหมดคือช่องทางที่ทุกภาคส่วนร่วมกันจัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก และให้ประชาชนร่วมแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน